ที่ร้านนวดย่านสุรวงศ์นะครับ
ในวันนี้ครับทางด้านของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
กระทรวงสาธารณสุขมีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ก็พบนะครับว่าพฤติกรรมดังกล่าวนั้นเข้าข่ายอนาจารย์ครับ
แต่ว่าร้านนี้นั้นถือว่าเป็นร้านที่มีใบอนุญาตอย่างถูกต้อง
ผู้จัดการร้านก็ยอมรับนะครับว่าภาพที่ปรากฏในคลิปในโซเชียลนั้น
เกิดขึ้นในร้านจริงก็ถือว่าเข้าข่ายเรื่องของพรบ.
สถานประกอบการเรื่องของสุขภาพนะครับ
เรื่องของการขัดศิลธรรมอันดีงาม

ในส่วนเรื่องสถานที่และก็ที่ที่เกิดเหตุนะครับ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
เพศ ซึ่งมุ่งแนะนำนักท่องเที่ยวชาวจีน แนะนำร้านนวดที่มีบริการนวดเฉพาะจุดของผู้ชายหรือนวดกระใสเผยแพร่ในโลกโซเชียลเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา
โดยผู้จัดการร้านยอมรับว่า
คลิปที่ถูกบันทึกเกิดขึ้นภายในร้านบริเวณชั้นสองจริง
และขณะนวดภายในห้องไม่ได้นุ่งผ้า
โดยนายชาตรีกล่าวว่าถึงจะอ้างว่าเป็นการนวดอโรมา
ก็ไม่ได้เป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนดไว้
ทั้งนี้ยังไม่ถึงขั้นให้บริการทางเพศ
แต่ภาพที่ปรากฏส่อไปในทางอนาจารพอสมควร

และทำให้ขัดต่อศิลธรรมอันดีงามของคนไทย
อาจจะเข้าข่ายความผิดตามมาตรา ยี่สิบแปด วงเล็บ เก้า
ขัดต่อศิลธรรมอันดีงามของประชาชน
การนวดกระใสเนี่ยเป็นวิธีการรักษาอย่างหนึ่ง

ฉะนั้นการนวดต้องนวดโดยผู้ประกอบวิชาชีพแพทย์แผนไทย
หรือแพทย์แผนไทยประยุกต์นะครับ
ซึ่งซึ่งอันตัวนี้จะมีการรับรองอยู่แล้ว

ต้องไปนวดที่คลินิกที่ถูกต้องตามกฎหมาย

ครับ ถ้าเปิดแล้วก็มานวดแบบนี้ถือว่าผิดไหม

อันนี้กฎหมายฉบับนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องการรักษา

ต้องทำตามลักษณะตามวิชาชีพนั้นด้วย

ตอนนี้ตอนนี้ยังไม่ยังไม่พบความผิดนะครับ
ยังไม่พบความผิดยังอยู่ในมาตรฐานอยู่นะครับ

มีอะไรที่กระทำการฝ่าฝืน

แต่มูลเหตุที่เป็นข่าวก็จะเป็นเหตุหนึ่ง
ที่ทำให้ให้ท่านอธิบดีพิจารณา
เพิกถอนในฐานะผู้อนุญาตเพิกถอนใบอนุญาต
ทั้งนี้จากการเข้าตรวจสอบสถานที่

และยังไม่แจ้งข้อหาใดๆแก่ร้านดังกล่าว
และพบว่ามีใบอนุญาตถูกต้อง
ทั้งนี้เจ้าหน้าที่จะตรวจสอบต่อว่า
มีการกระทำอื่นที่ฝ่าฝืนกฎหมายหรือไม่

จะเสนอต่ออธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ

ควรจะเพิกถอนใบอนุญาตหรือไม่
ส่วนผลจะทราบภายในสัปดาห์หน้า
เมธานันสินวัฒนโชติถ่ายภาพ
พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน